เรื่องของลิขสิทธิ์นะครับฟุตบอลโลกที่แน่นอนนะครับ
เราตามมาอย่างยาวนานว่าจะได้ดูหรือเปล่านะครับ
ล่าสุดชัดเจนแล้วว่าได้ดูครบทุกคู่แน่นอนนะครับ

หลังจากที่ ได้ภาคส่วนของเอกชนนั้นเข้ามาร่วมทุนนะครับ
ในการช่วยจัดการบริหารสิทธิ์ต่าง
ก็บอกนะครับว่าขั้นตอนในตอนนี้ อยู่ในช่วงสุดท้ายแล้ว
ว่าในเร็ววันนี้บทสรุปทั้งหมดจะสิ้นสุด
แล้วก็จะเป็นข่าวดีสำหรับแฟนชาวไทยครับ
ก็ลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลกก็อยู่ในกระบวนการเซ็นสัญญา
โดยที่ภาครัฐเนี่ยได้ระดมหลาย ๆ เอกชน ภาครัฐและเอกชนเนี่ยเข้ามาช่วยกัน
ผมว่าเร็วนี้น่าจะมีข่าวดีครับ
ฝั่งการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็เปิดเผยว่า
ตอนนี้นะครับแฟนนั้นยืนยันแล้วนะครับว่าจะได้ชมแน่นะครับครบทุกคู่
ส่วนในเรื่องของรายละเอียดนะครับคุณสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
เป็นฝ่ายที่จะออกมาแถลงข่าวเองซึ่งมีความเป็นไปได้
ว่าจะมีการแถลงข่าวแบบชัดเจนในวันที่ ห้า เมษายนที่จะถึงนี้ครับ
ก็ดีแล้วละครับแถลงข่าวแล้วก็เราจะได้ ให้ทุกคนได้มั่นใจว่าเราถ่ายทอดให้ชมแน่นอน นะครับ
ส่วนเรื่องช่องนั้นก็ให้ทีมงาน ของทางภาคเอกชนทั้งหลายได้คุยกัน นะครับว่าเราจะถ่ายช่องไหนบ้าง
ถ่ายช่องไหนก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรหรอกครับเพียงแต่ว่าให้ประชาชนได้ดู ครบทุกคู่ นะครับ
จากนั้นก็จะคุยกันในเรื่องการจัดทำกิจกรรม เป็น on ground ว่าจะมีกิจกรรมถ่ายทอดจอใหญ่จอเล็กหรือมีกิจกรรมอะไรที่ไหนบ้างนะครับ
คงจะได้คุยกันออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ